ยังไม่หมดนะคะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นประเด็นงอกออกมาเพราะคนที่ไปถูกจับเนี่ยเข้าถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอาคลิปภาพมาโพสต์ไว้แล้วก็ตั้งคำถามเลยค่ะว่า
ลักษณะการจับกลุ่มการปรับปรามยาเสพติดของตำรวจชุดนี้ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเรื่องก่อนคือตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเขาไปรับแจ้งบอกว่า
มีวัยรุ่นเนี่ยไปมั่วสุมเสพยาเสพติดกันเขาก็เลยตามไปจับทีนี้หนึ่งในวัยรุ่นเนี่ยที่วิ่งหนีเนี่ยนะคะเขาวิ่งหนีมาที่กลางทุ่มนาวิ่งไปได้สักประมาณร้อยห้าสิบเมตรเขาล้มลงล้มลงเสร็จปุ๊บจังหวะนั้นแหละค่ะตำรวจเข้าไปไปเอากระเป๋าของเขาเนี่ยมาเปิดดูปรากฏว่าพบยาบ้านเนี่ยหนึ่งร้อยกับสาม
ชีวิตนะชื่อว่านายทวีเกี้ยวแก้วค่ะหรือว่านายตั้มอายุสามสิบสามปีตำรวจตามไปจับกุมได้ที่ทุ่งนาแล้วนี่ค่ะคนที่ร้องห่มร้องไห้เนี่ยก็คือเป็นญาติของเขานะคะทีนี้ทีมข่าวไปสอบถามนางสาวพิมสิริกล่ำพุทธาอายุสามสิบสี่ปีเป็นญาติของผู้ตายทราบแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือสิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวเธอเองทราบข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่จุดเกิดเหตุบอกว่านายทวีเนี่ยล้มหมดสติอยู่
ถึงก็พบว่า ตัวของนายทวีเนี่ยเสียชีวิตแล้วซึ่งชาวบ้านในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่จับกลุ่มนายทวีจนไปจนมุมที่ทุ่งนาจุดนี้แหละค่ะ จากนั้นนายทวีเนี่ยล้มลงกับพื้นแล้วก็หมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าข้องใจไป

ตำรวจชุดสืบสวน ไปตรวจสอบคอกเลี้ยงหมูร้าง ซึ่งอยู่บริเวณหลังเทศบาลตำบลกุดประทายอำเภอกุดประทายตำบลเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
เนื่องจากว่าตำรวจเขาได้รับแจ้งมาว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นมีบุคคลมามั่วสุมเสพยาเสพติดตรงจุดนี้เป็นประจำ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงค่ะกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด
วิ่งแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางผู้ตายเนี่ยวิ่งถือกระเป๋าสะพาย
หลบหนีไปทำคณา วิ่งได้สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็หยุด
พอหยุดเสร็จปุ๊บเดินย้อนกลับมาหาตำรวจเลยค่ะ
แล้วบอกตำรวจว่าเหนื่อยขอนั่งก่อน จากนั้นผู้ตายก็นอนลงไปกับพื้น
อาการตอนนั้นตำรวจเล่าให้ฟังนะคะมือเท้าเริ่มเกร็งแล้ว
ตำรวจไม่ได้นิ่งดูดายพยายามที่จะช่วยยื้อชีวิต
ด้วยการปั๊มหัวใจและรีบโทรให้รถพยาบาลมาดูนะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องของการปรับปรามยาเสพติด
แต่ว่ามันก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ
ญาติสงสัยเรื่องสาเหตุการตายแต่ก็ตอนนี้ตอบคำถามไปหมดแล้วนะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะกับประเด็นนี้เขาบอกว่า
บางทีผู้ตายอาจจะเสพยาเกินขนาดหรือว่าเพิ่งจะเสพเพิ่งจะเสพยามา
แบบไม่ทันไรหมัดเดี๋ยวนั้นเลยแล้วออกแรงกระทันหันเลยทำให้ช็อก